อีกหนึ่งเรื่องนะคะเป็นเรื่องที่แชร์ออกมาในโลกโซเชียลมีเดีย
เป็นคลิปน่าประทับใจเกิดขึ้นในรถเมย์ของกรุงเทพ
ปกติแล้วเรื่องที่แชร์ออกมาในรถเมย์ของกรุงเทพ
จะเป็นเรื่องของการขับเร็วมารยาทคนที่อยู่

สิ่งที่เกิดขึ้นในรถเมย์อาจจะเป็นนักเรียนตีกันอะไรสักอย่าง
แต่อันนี้เป็นเรื่องราวดีเพราะว่ากระเป๋ารถเมย์รายนี้

พอคนขับเปิดประตูไม่ต้องเอาออกจากหูครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะที่รักออกจากหูก่อน

ค่อยคุย

แนะนำวิธีการใช้โทรศัพท์ในขณะที่เตรียมลงจากรถเมย์
เพราะว่าหลายคนเนี่ยนะคะคุยคุยอยู่แล้วสติเวลาลงอะ
ไม่ได้อยู่กับการลงจากบันได

ตกบันไดทั้งลงไปไม่ได้ดูรถ
ก็บอกว่าให้เอาหูออกก่อน
แล้วก็บอกรอแป๊บนึงนะจ๊ะที่รัก
พอลงไปแล้วแล้วค่อยเอาโทรศัพท์กลับมาแนมหู

นี่เป็นคลิปของพนักงานเก็บค่าโดยสารค่ะ

สาธิตวิธีการใช้โทรศัพท์มือถือให้ปลอดภัยในช่วงลงจากรถนะคะ
คลิปนี้ก็ถูกแชร์ในผู้ใช้เฟซบุ๊คที่มีชื่อว่าเจนี่บุญเพิ่ม
พอแชร์ออกไปได้รับเสียงชื่นชมจากผู้คนในโลกออนไลน์เป็นจำนวนมากค่ะ
ซึ่งขึ้นการขึ้นรถเมย์เธอบอกเธอเล่าให้ฟัง

มาจากหน้ามหาวิทยาลัยรามคำแหง
อธิบายบอกว่าพี่เขาคอยให้ความรู้กับผู้โดยสารระหว่างที่เดินทาง
อธิบายรายละเอียดตั้งแต่ขึ้นจนลงจากรถ
พูดจาภัยเลาะน่าฟังน่าชื่นชมเป็นอย่างมาก

ทำไมต้องอธิบายอะไรให้กับผู้โดยสารเยอะแยะขนาดนี้
ลองไปฟังคำตอบของพี่เขาหน่อยค่ะ
มีผู้โดยสารท่านหนึ่งถามผมตอนที่ผมอยู่
ห้าสองหก ทำไมผมต้อง
พูดอย่างนี้รู้ไหมครับผมก็เลยตอบเพื่อความปลอดภัยตัวผู้โดยสารเองนะครับ
นะครับการจะขึ้นการจะลงรถเมล์นะครับ

ถ้าเราคือพูดง่ายถ้าเราไม่เตรียมตัวแล้ว
ก็อย่างน้อยๆเราเตรียมตัวก็ช่วยการจราจรได้

ถ้าเราไม่เตรียมตัวไม่ระมัดระวังนะฮะ

พอได้ดูคลิปการปฏิบัติหน้าที่อย่างดีเยี่ยม

ขอบคุณแทนผู้โดยสารท่านอื่นด้วย
บอกว่าอยากให้มีกระเป๋ารถเมย
ที่น่ารักใจดีแบบนี้เพิ่มเติมเยอะค่ะ